พูดถึงเรื่องแอปหาคู่จริงสมัยนี้มีแอปหาคู่เยอะมากเลยนะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดเอง
ผ่านทางแอปหาคู่ชวนมากินข้าว
ไม่พอขากลับเอ้ยเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำบ้านพี่แป๊บนึงนะ
แล้วท้ายที่สุดค่ะลวงเด็กคนนี้ทำร้ายด้วย
แล้วก็กระทำชำราวถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แต่จังหวะที่จะให้ดูต่อไปเนี้ยตำรวจตามไปรวบตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราถูกจับกุมแล้วนะ รับทราบแล้วเนาะ

หาคู่แล้วก็หลอกพาน้องวัยสิบเจ็ดเนี่ยไปกินข้าวนอกบ้าน
ตั้งแต่สิบห้าสิงหานะขากลับโอมบอกแบบนี้

เนี่ยบ้านพี่อยู่แถวคลองสามปฐุมเนี่ย
หลังจากนั้นโอมทำร้ายร่างกายน้องวัยสิบเจ็ดค่ะ
หลังจากเกิดเหตุโอมบอกกับเด็กนะ
ขู่ไม่เลิกเลยอะพี่รู้จักคนมีสีนะ
เด็กก็เครียดสิเด็กเครียดขนาดอยากจะฆ่าตัวตายแล้วอะค่ะ

เห็นไหมเมื่อกี้เสื้อของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ

แกะรอยรู้ตัวนะโอ้ไม่สำนึก
นี่เมื่อกี้ข้อความที่เห็นส่งข้อความมาเยอะเย้ยตำรวจ
จับผมไม่ได้หรอกโอ้โหท้าทายเกินไปละ

จับกลุ่มโอมได้คืนวันที่สองกันยา

ตอนแรกโอมยังปฏิเสธนะแต่พอเปิดคลิปให้ดูปั๊บ
จำนวนด้วยหลักฐานสิเพราะว่าถ่ายเอาไว้เองไง
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีก็ลงมือสอบด้วยตัวเองนะคะ
โอมเนี่ยมีท่าทีสำนึกผิดนะร้องไห้
ยกมือไหว้ขอโทษเหยื่อลองดูค่ะที่เขาร้องไห้
ไปรับกรรมที่ก่อไว้ และอย่าไปกวนฟังให้ดีนะ ครับ ครับ
อย่าไปกวนครอบครัวของเหยื่อโดยเด็ดขาด
ถ้ากวนจะส่งพวกเจ้าหน้าที่เขาไปจัดการ
อย่าทำอีกอย่าทำอีกเข้าใจป่ะมันเป็นเวรกรรม
ครับผมก็ ผมรู้ตัวเองดี ครับหืมเออ
มันต้องอย่างนี้เนี่ยสำนึกมันต้องสำนึกด้วยน้ำตาเข้าใจไหม
โอ้โห ต้องสำนึกด้วยน้ำตา
ตบหัวตบหัวเลย ใช่แล้วเมื่อกี้เป็นยังไงอะ
เขาก็ยกมือไหว้นะยกมือไหว้แบบนี้
ตำรวจฝากเตือนนะคะว่าจะต้องดูแลลูกหลานด้วยนะ
บางทีพอเล่นแอปหาคู่แล้วถ้าเกิดว่า
ใครเคยตกเป็นเหยื่อลักษณะแบบนี้แจ้งมาได้นะคุณผู้ชม
คือหมายความว่าไม่ใช่เหยื่อของโอมก็ได้

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ครับ